คุณผู้ชมมีข่าวเศร้ารับวันพ่อเมื่อวานนี้
ลูกสาวพาลูกกับสามีไปไหว้พ่อ

คุณพ่อทานไปอย่างอร่อยสักพัก
ลูกชิ้นที่ลูกสาวทำให้ติดคอพ่อหายใจไม่ออก

ขณะที่ลูกสาวนั้นกำลังกอดร่างของคุณพ่อ
หน่อยครับ มันน่าจะเป็นในลักษณะเขาเขาเรื่องของหลอดเลือดหลอดเลือดมันตีบกระทันหันในลักษณะของแบบอาการของสโต๊กอะในลักษณะเพราะสโต๊กจะมีปัญหาเรื่องการกลืนนำมาก่อนพอกลืนจังหวะนั้นเหมือนเขากินอะไรก็ไปแค่กินน้ำมันก็จะสำลักแล้วทำให้ เสียชีวิตได้ง่าย โอ้โหคุณผู้ชมไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในวันพ่อนะฮะ

ร้องไห้ได้แต่โทษตัวเองว่าหนูคือต้นเหตุหนูทำให้พ่อตาย
ก็กินขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นที่ลูกสาว

มันดันไปติดคอแล้วก็ค้างอยู่ที่หลอดลม

หายใจไม่ออกก็ตามกู้ภัยมาปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่มันก็ไม่ทันคุณพ่อเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรี
สอบถามนางเซียมหงภรรยาของผู้ตายก็คือแม่ของลูกสาวที่ทำให้พ่อทาน
ก็บอกว่าสามีเคยประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
รักษาแล้วมีการเจาะหลอดลมรักษามานานกว่าสามปี
เมื่อวานวันพ่อลูกสาวคนโตมาหาพ่อทำขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นให้พ่อกิน
เป็นอาหารจานโปรดของคุณพ่อเลย
ก็เลยรีบเอามือทุบที่หลังให้แบบอาเจียนออกมาแล้วก็ล้วงเอาเศษอาหารในคอออกมา
แต่ว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้นะสุดท้ายเริ่มมีอาการเกร็งหายใจไม่ออกนอนฟุบ

ไม่นานกู้ภัยก็มาถึงปั๊มหัวใจแต่ว่ายื้อไม่ได้
สุดท้ายจากไปในวันพ่อต่อหน้าต่อตา
เมียลูกหลานและทุกคนในบ้านครับ
ลูกสาวคนนี้ก็เสียใจครับร้องไห้ตลอดเวลา
และโทษตัวเองที่ต้องเป็นสาเหตุทำให้พ่อต้องตาย

เสียใจนะเมื่อวานมันหยุดหยุดจากการทำงานก็เป็นวันพ่อ
ก็เลยพาลูกกับสามีมาเยี่ยมพ่อกับแม่แล้วก็ทำของโปรดให้พ่อกิน
ไม่คิดว่าจะเป็นสาเหตุทำให้พ่อนั้นต้องมาตายในวันพ่อ
แล้วตายด้วยอาหารในฝีมือของตัวเองนะครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ
จริงบอกไว้ก็ดีถ้าเกิดมีเหตุแบบอาหารติดคอ
สิ่งที่ต้องทำคืออ้อมไปข้างหลังเขานะคะ
เอามือเอามือรัดไว้ตรงประมาณลิ้นปี่เนี่ยค่ะ
แล้วกระทุ้งเรื่อยจนกว่าเขาจะสำลอก ให้เขาสำลอกออกมา
อย่าทุบหลังนะคะต้องใช้ตรงนี้เท่านั้น